นะคะตำรวจค่ะยิงสกัดรถคันหนึ่งที่พยายามจะฝ่าด่านตรวจอยู่นะคะ
ช่วงที่มีการตั้งด่านนะคะแต่ว่าทีนี้กระสุนที่
ตำรวจยิงเข้าไปเนี่ยคาดว่าจะไปถูกคนขับจากด้านหลัง
ทำให้คนขับเนี่ยไม่สามารถควบคุมรถได้และไปประสบ
อุบัติเหตุห่างจากจุดที่ตั้งด่านเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร
เขาเสียชีวิตเลยนะคะคนขับนะคะพร้อมกับเพื่อนนะคะ
คนตายมีสองคนนะคะผู้เสียชีวิตคือนายธนากรอาทิเวศหรือว่าทีชอายุยี่สิบปี
และนายพัทธดลมหานินหรือว่าเจมส์อายุ ยี่สิบ ปี
คนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็มาในรถคันเดียวกัน
เมื่อวานนี้ทางญาติได้แยกศพทั้งคู่เนี่ยนะคะไปจัดพิธีชาปนกิจคนละวัด
นายธนูสินอธิเวศอายุห้าสิบปีพ่อของนายธนากรคนขับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายขับรถเก๋งไปหาเพื่อน
ขากลับช่วงดึก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมามีคนโทรศัพท์มาบอกว่า
ประสบอุบัติเหตุขับรถไปชนกับต้นไม้เสียชีวิตพร้อมเพื่อนเลย
ตอนแรกคุณพ่อคิดว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาแหละ
แต่ผลการชนะสูตรศพออกมาว่าไปพบร่องรอยถูกยิงด้วยกระสุนขนาด
มมจากด้านหลังทะลุปอด หัวกระสุนเนี่ยคาอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายหนึ่งนัด
ต่อมาตำรวจแจ้งมาว่าลูกชายถูกยิงเพราะพยายามขับรถหนีด่านตรวจ
ซึ่งเขาก็เลยคิดว่าอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้ว

ทางตำรวจโรงพักวารินชำราบชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาบอกกับคุณพ่อแบบนี้บอกว่าตีหนึ่งวันเกิดเหตุ
ตำรวจตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์
นายธนากรขับรถเก๋งมาต่อแถวเพื่อเข้าด่านตรวจ
แต่จู่นายธนากรตัดสินใจกลับรถออกจากด่านไป
และตำรวจที่อยู่บริเวณหน้าด่านตัดสินใจค่ะกระโดดเข้าไปขวางรถ
แต่ว่าคนขับกลับเร่งพุ่งเข้าใส่
จนตำรวจต้องกระโดดหนีไปคนละทิศคนละทางนะคะ
จากนั้นตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามไป
มีช่วงหนึ่งที่คนขับรถพยายามถอยรถ
เพื่อให้ชนรถจักรยานยนต์ของสิบตำรวจโทวัชรวิทย์
และก็เกิดอุบัติเหตุกับสิบตำรวจโทวัชรวิทย์
ก็คือรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำนะคะ
หลังจากนั้นพยายามเบี่ยงรถเพื่อที่จะหลบหนี
ตำรวจโทวัชรวิทย์ช่วงนั้นตัดสินใจค่ะ
ชักปืนประจำกายขึ้นมายิงสกัดไปที่ล้อ
เขาเล็งไปที่ล้อนะตำรวจยืนยันแบบนี้

แล้วก็ไม่ทราบว่ากระสุนมันไปทะลุไปชน
ไปกระทบอะไรถึงเข้าไปถึงบริเวณเบาะที่นั่งคนขับเลย
จากนั้นนายธนากรขับรถต่อไปอีกหนีต่อไปอีก
ไปประสบอุบัติเหตุชนกับต้นไม้ข้างทางด้วยความแรง
หลังจากนั้นค่ะ ผู้กำกับโรงพักวารินชำราบ
ก็เลยมีคำสั่งให้สิบตำรวจโทวัชรวิทย์
ไปช่วยราชการที่ฝ่ายอำนวยการ
และตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริงขึ้นมาก่อนนะคะ
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมฝ่ายผู้ที่เสียชีวิต

ผู้กำกับบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
ก็จะมาดูว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่
ใครผิดใครถูกช่วงนั้นใครทำอะไรว่าอย่างไร
ว่าไปตามความจริงเดี๋ยวจะ จัดการให้ค่ะอืม